รับจ้างต่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าเครื่องสำอางบัตรคอนเสิร์ต
ต่อคิวตามร้านอาหารดังๆ ตามผับชื่อดัง งานงานหน้าม้าก็มีนะคะ
ขอให้จ้างเถอะไม้จิ้มฟันยันเรือดำน้ำหรือนาฬิกาหรูก็ได้ค่ะ
แรกเริ่มเลยนะคะ คือเราก็จะเริ่มจากคอนโด
เราสนใจซื้อคอนโดโครงการหนึ่งติดรถไฟฟ้า เราก็เห็นคนมารอเต็มเลย
ทีนี้เราก็ไปต่อคิวกับเขาบ้าง ซึ่งพอไปต่อเนี่ยมันต้องอยู่ข้ามคืน
เพื่อที่จะรอซื้ออีกวันหนึ่งเราจะเห็นปัญหาบางคนเนี่ย
ทนยุงกัดไม่ได้ ทนง่วงไม่ได้
หรือบางคนเนี่ยมีลูกเล็กด้วยต้องทำให้ต้องออกจากคิวไป
เราก็เลยมองเห็นปัญหาแล้วเราคิดว่าเราแก้ไขให้เขาได้มันก็เป็นจุดเริ่มต้น
คืองานอาชีพนี้มันเป็นอาชีพค่อนข้างที่จะอิสระเราจะไม่ fix
เด็กๆมีค่าขนมคนแก่มีงานทำมีรายได้เสริมไม่ต้องไม่ต้องรบกวนลูกหลาน
มันก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบเราได้ช่วยเขาด้วย เราก็ได้เงินด้วย
อัตราค่าจ้างก็จะมีตั้งแต่เรทสามชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันบาท
ซึ่งจะกี่วันก็ได้เรารับได้หมด
ก็อยู่ที่ความยากง่ายของงานว่าความฮอตของงานนั้นๆว่าโหดไหม
มีการแข่งขันสูงหรือเปล่า แล้วสถานที่อะเป็นยังไงอยู่ยากไหม
ถ้าบางเคสที่ต้องนอนข้างถนนเนี่ยเราก็จะคิดลูกค้าสูงหน่อย
มีงานหน้าม้าที่เรารับด้วย เป็นร้านอาหารที่เปิดใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จักอย่างเงี้ย
เขาก็จะให้เราไปนั่งนั่งกินเยอะๆจ้างไปทุกวัน เดือนนึงไปนั่งกินทุกวันได้สตังค์ด้วย
กฎระเบียบในการทำงานของเรานะคะ ก็คือเราจะเน้นแต่งกายสุภาพ เพราะว่าเราอะเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนลูกค้า
แล้วก็ต้องอยู่โดยที่ไม่รบกวนเอ่อสถานที่เขาแล้วห้ามออกจากคิวเอ่อ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติคิวหนึ่งเราจะใช้คน staff ประมาณ สอง คน
เพราะเวลาไปเข้าห้องน้ำหรือไปทานข้าวอะ คนต้องอยู่คิวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าถ้าหลุดไปเนี่ยคนอะแทรกทันที
ส่วนอุปสรรคในการทำงานก็จะมีเกี่ยวกับสภาพอากาศ ฝนตกฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยสภาพแวดล้อม
บางทีเกิดต้องเกิดการกระทบกระทั่งกับ
ผู้ที่มาต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคอีกอย่างก็คือกรณีที่กฎกติกาที่ไม่ชัดเจนของผู้จัด
อย่างเช่นตอนแรกเขาจะบอกเราว่าต่อคิว
แต่พอคนมาเยอะๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นจับฉลากเลย
ซึ่งจับฉลากคนเราไปแค่แบบสองคนสามคนมันโอกาสที่จะได้สินค้ามันน้อยมากอยู่แล้ว
เป็นเคสคอนโดแถวอนุสาวรีย์เขาเปิดขายที่ห้างเป็น
จะเป็นงานจับฉลากซึ่งใช้คนทั้งหมดอะ หนึ่งพัน คน พัน
คนเนี่ยเขาเปิดขายแค่ สิบ ห้อง อันนี้ค่อนข้างยาก
แล้วต่อคิวนานสูงสุดถึง สิบห้า วัน ลูกน้องก็ต้องนอนข้างถนนกันเลย
นอนแล้วก็กลางคืนก็ต้องอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปกับคนอื่นจะต้องแบบแทรกทันทีไง
ก็ต้องอยู่บางทีฝนตกอะไรยุงกัดบ้างลูกน้องก็ก็ต้องอยู่
คนเนี่ยประกาศชื่อคนนี้มาเราต้องหาแล้ว คนนี้อยู่ตรงไหนของของแถว
เพราะว่าแถวมันจะยาวมากไง เราก็ต้องหาแล้วคนนี้ชื่ออย่างนายสมศักดิ์อย่างเงี้ย
ทีมงานต้องอยู่เป็นจุดๆแล้วช่วยกันมองต้องต้องรีบไปให้ทันเวลาที่เขาประกาศ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเขานับหนึ่งถึงสิบอะ คิวเนี้ยตกไปเลยเขาจะประกาศชื่ออื่น
ซึ่งมันมีทีมอื่นด้วย ส่วนประสบการณ์ถูกเชิดสินค้าก็มีบ้างนะคะ
ก็คือเหมือนรองเท้ายี่ห้อหนึ่งอะ ลูกค้าจ้างเราไปเราให้ลูกน้องไป
เผอิญว่ามันเป็นที่ต้องการมากคนเราไม่พอเราก็เลยใช้ outsource
ทีนี้พอจับฉลากได้เป็นชื่อเขาที่ที่สามารถซื้อสินค้าชิ้นนั้นได้
เขากลับบอกว่าเขาไม่ได้รับจ้างเราเขาซื้อเอง
เราต้องรับผิดชอบลูกค้าโดยการที่ไปหาซื้อรุ่นเนี้ยที่เขาบวก
ซึ่งราคาแพงมากแต่เราเราต้องรับผิดชอบลูกค้าไง
ก็เลยแบบต้องต้องยอมให้เขาไป
อันนั้นก็คือเป็นเป็นประสบการณ์ที่แบบ เลวร้ายนิดนึงสำหรับใช้ outsource
เพราะส่วนใหญ่จะใช้ staff เรามากกว่า
ความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกี่ยวกับรองเท้ายี่ห้อหนึ่ง
ที่เขาเกิดการปะทะกันเนี่ยมองว่าผู้จัดอะกำหนดคิวที่มีสิทธิ์จับอะน้อยเกินไป
แค่แบบหลักร้อยอย่างเงี้ยซึ่งความต้องการมันมาก
มันก็จะทำให้เกิดกลุ่มนายทุนหัวใสเกณฑ์คนมา
เพื่อที่จะเอาสินค้าเนี้ยไปเก็งกำไรต่อ
ซึ่งลูกค้าที่เขาอยากใช้จริงๆอะเขาก็ไปแต่เขาไม่ได้

แล้วเหมือน ต่างคนก็ต่างอยากได้แล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนสินค้าไปอยู่ในมือคนคนเดียว
มันจะเข้าข่ายแบบระบบทุนนิยมอะค่ะ
ปัญหาหลักคือเวลาเราไปเนี่ยเขาจะชอบแบบเออมารับจ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะถูกแอนตี้ไงแต่ซึ่งจริงๆ
พี่ว่าคนอะมันเอ่อถ้าเขาไม่สะดวกอะเขาใช้บริการเราอะมันมันดีกว่านะ
กับการที่เขาแบบไม่ต้องเสียเวลามา
ใครคนเรามีงานมีการทำกันทุกคนอะใครจะมานั่งเออต่อคิว
บางคนอยากได้บัตรคอนเสิร์ตให้ลูกสาวอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ย
โทรมา โทรมาให้เราไปให้
เพราะลูกสาวเขาอยู่แค่ประถมอะแต่เขาชอบวงนี้มากๆ
เขาไม่มีเวลาเขามีเงินแต่เขาไม่มีเวลา
เราก็คือเหมือนมีเวลาเพื่อแลกกับเงิน
มันก็น่าจะ win-win นะพี่ว่า

ใช้ต้นทุนคือเวลาเพื่อแลกกับเงินค่าจ้าง
บ่อยครั้งคนทั่วไปมองว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยเอารัดเอาเปรียบ
แต่การทำงานของเราเป็นการทำงานตามกฎกติกาสากลทุกอย่าง
ซึ่งในเมืองนอกเนี่ยมีมานานแล้วเขาเรียกว่าการแคมป์
ไม่อยากให้มองเราเป็นศัตรูอยากให้มองว่าเออถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
อยู่เป็นเพื่อนกันในคิวเพื่อให้ภารกิจลุล่วงส่งมอบสินค้าอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำใจต่อกัน